ใครก็คาดหวังว่าจะได้รับบริการที่ดี

อาดมาตรงเวลา

ม่านก็สกปรกห้องน้ำก็เหม็นคือรถสภาพก็เก่า

ทางกรมการขนส่งสั่งปรับแล้วนะ หนึ่งหมื่น บาท
เรื่องนี้มีคนร้องเรียนไปยังเพจดัง
กลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่
แล้วก็เจอกับสภาพรถที่แบบสนิมเขละเลยนะคะ
กระจกหน้าก็ร้าวคุณผู้ชมดูสิสภาพในรถเป็นแบบนี้

แล้วก็สภาพห้องน้ำนี่ก็
กลิ่นก็เหม็นเป็นคราบสกปรกไปหมดเลย

เออก่อนจะขึ้นรถรถก็เสียความรู้สึกมากเลย

ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเราก็ติดต่อไปยังคุณอ้อนที่เป็นผู้โพสต์
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าภาพนี้ถ่ายเอาไว้เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม

องตัวออนไลน์ไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว

เป็นรถของบุษราคำทัวร์
ก่อนจะขึ้นรถก็เสียความรู้สึกเพราะว่ารอนานค่ะ
ที่ตั๋วระบุไว้ว่าจะออกสองทุ่ม
แต่ว่ารถมาถึงห้าทุ่มกว่า
พอเห็นรถมาจอดแล้วก็บอกว่าโอ้โห
เขาใช้คำว่าบูโรทั่งเลยคือมันเก่ามากคุณผู้ชม ครับ
คือทั้งสภาพภายนอกนี้ก็ว่าแย่แล้วนะ

โอ้โหฉันจะมีชีวิตรอดในรถคันนี้ได้อย่างไร

เห็นตามภาพที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้

สุดท้ายก็มาถึงที่หนองบัวลำพูนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องไปถามทุกฝ่ายค่ะ
ไปที่บุษราคำทัวร์ย่านวงสว่าง

กรมการขนส่งทางบกเปรียบเทียบปรับแล้ว หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็พาไปดูสภาพรถด้วย
ว่าจริงแล้วถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย
แต่ติดอยู่เรื่องเดียวเป็นรถเสริม
เลยไม่ได้ตรวจอย่างถี่ถ้วนก่อนให้บริการ

ทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะห้องน้ำเมื่อสักครู่

ส่วนทางด้านกรมการขนส่งทางบกนะคะ
โดยกองตรวจการขนส่งทางบก

พบว่ารถนี้หมายเลขทะเบียนกท

แล้วก็พนักงานขับรถก็คือนายวัญชัยทองสำริท
พอสอบถามผู้จัดการก็ได้รับแจ้งบอกว่าปัญหา
มันมีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัด

ต้องเอารถเสริมออกไปรับแทน

ก็ได้ลงโทษปรับผู้ประกอบการ
ฐานสภาพรถไม่สมบูรณ์ ห้าพัน บาท

ที่ใช้รถสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงอีก ห้าพัน บาท

ถ้าเกิดว่าเราไปเจอรถโดยสาร

ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน

สามารถโทรแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
คือเบอร์ หนึ่งห้าแปดสี่ นั่นเองค่ะ อืมครับ

นั่งไปจนถึงบ้านเขานะครับ